ไปดูชีวิตของเด็กคนหนึ่งค่อนข้างจะน่ารันทดใจ
ขวบพ่อแม่แยกทางกัน ย้ายไปอยู่กับยาย อืม
ยายมีสามีใหม่เรียกว่าตาเลี้ยงคุณผู้ชม
ทีนี้วันลอยกระทงเนี่ยไม่มีใครอยู่บ้าน
อยู่กับสามีใหม่ของยายสองคนโดนข่มขืนคุณผู้ชมครับ
ไปดูกันหน่อยนะฮะช่วงเช้าของเมื่อวานเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นชาวตำบลตาขันอำเภอบ้านค่ายของระยองเนี่ย
ไปแจ้งความกับตำรวจภูธรสพบ้านค่ายบอกว่า หลานของฉันเนี่ย คือให้ชื่อว่าน้องบีแล้วกันนามสมมุติอายุสิบขวบ
หญิงคนนี้ให้การบอกว่าพ่อกับแม่ของเด็กเนี่ยเขาเลิกกันแยกทางกัน
ให้นางวิเนี่ยก็คือยายเนี่ยเอาไปเลี้ยง นะฮะแล้วก็มีสามีใหม่อายุห้าสิบสามปี มาอยู่ด้วยที่ ตำบลหนองตะพานนะครับ
วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาน้องบีมาหาคุณย่า

ที่หนึ่งก็คือที่ตำบลตาขันอำเภอบ้านค่าย
แล้วบอกกับย่าว่าย่าหนูเจ็บที่อวัยวะเพศ

ย่าก็เค้นเอาความจริงออกมาเด็กก็ยอมบอกว่า
เนี่ยถูกตาข่มขืนนะฮะในวันลอยกระทง
ตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านเด็กอยู่กับตาสองคน
ก็เลยมีการส่งตัวเด็กไปให้กับแพทย์โรงพยาบาลบ้านค่ายตรวจสอบ
แล้วก็ส่งต่อไปตรวจสอบต่อที่โรงพยาบาลระยองก็พบว่ามีร่องรอยการถูกข่มขืนจริง
ล่าสุดทางด้านของเจ้าหน้าที่มีการยื่นศาลจังหวัดระยองออกหมายจับตาคนนี้
ในข้อหาข่มขืนหลานเพื่อมาดำเนินคดีต่อไป
ขณะที่นักจิตวิทยาเจ้าหน้าที่สิทธิเด็กและสตรีก็เข้าไปตรวจสอบ
หลังจากออกจากโรงพยาบาลเด็กคนนี้ต้องไปอยู่กับปู่กับย่าเพราะว่าไม่ให้กลับไปอยู่กับยายแล้ว
เพราะเกรงว่าจะถูกกระทำแบบนี้อีกนะครับ
ก็ต้องดูแลเรื่องของสภาพจิตใจของเด็กกันต่อไปด้วยนะครับ